งเอิงเอิงเอย
เฮ้ยจ้ะมาขนาดนี้นะคะคุณเก่งทัชยะ
หลังจากที่ไปคว้ารางวี่รางวัลมาให้คนไทยภูมิใจมากมายเลยนะคะ
ล่าสุดค่ะมีโปรเจกต์ดีๆเพื่อเป็นการอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยด้วยค่ะ
ประกาศกล้องให้นานาชาติได้ประจักษ์ถึงเอกลักษณ์และเสน่ห์ของดนตรีไทย
รวมถึงศักยภาพของศิลปินจากเมืองสยาม
จนชนะใจกรรมการกวาดรางวัลจากเวทีประกวดดนตรีระดับโลก
ห้า เหรียญเงิน หนึ่ง เหรียญทองแดง
และสองเหรียญรางวัลพิเศษพร้อมด้วยห้าโล่รางวัล
กลายเป็นผู้เข้าแข่งขันหนึ่งเดียวในโลก
ที่ได้รางวัลมากที่สุดในการแข่งขันเวทีนี้
ล่าสุดเก่งทัชยะศิลปินผู้รักความเป็นไทย
ก็เผยกับทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐว่า
นอกจากจะรู้สึกภาคภูมิใจ
ที่ทำให้ต่างชาติได้รู้จักดนตรีไทยที่มีเอกลักษณ์

เมื่อวานนี้ทางกระทรวงวัฒนธรรม

เพื่อแสดงความชื่นชมยินดี
พร้อมกับเตรียมให้การสนับสนุนในกิจกรรมต่างๆ

เพราะตั้งมั่นว่าจะเดินหน้าลุยทำโปรเจกต์
ที่จะช่วยกระตุ้นให้คนในสังคม

ตลอดจนศิลปะวัฒนธรรมแขนงอื่น
ส่วนจะออกมาในรูปแบบไหนนั้น
เจ้าตัวขออุบเอาไว้ก่อนค่ะ
ก็รู้สึกดีใจครับรู้รู้สึก หายเหนื่อย
โอ้โหเราไม่คิดว่า feedback มันจะดีขนาดนี้

เราก็ต้องยอมรับว่าต่างชาติให้ความสนใจเรา ใน

คือสำหรับผมการไปครั้งนี้มันมัน success พอสมควร
จะสารต่อกับสิ่งที่เราทำตอนนี้ยังไงบ้าง

ก็มีโอกาสจะน่าจะมีแพลนโครงการต่างๆ

ที่สนับสนุนด้านดนตรีไทย
หรือว่าช่วยเผยแพร่หรือรณรงค์ให้เด็ก
เด็กหรือว่าเด็กวัยรุ่นหรือผู้ใหญ่ก็แล้วแต่
หันมาดูดนตรีไทยกันชมดนตรีไทยกันนะครับ
แต่ไม่รู้ว่าจะเป็นไปได้มากน้อยขนาดไหน
ยังไงก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันครับผม